เรื่องหนึ่งครับเรื่องของการรับพัสดุนะครับ
เวลาเราไม่อยู่บ้านเนี่ยเขาก็จะยังไง
ฝากไหมคะ ถ้าเป็นนิดถ้าเป็นหมู่บ้าน ฝาก
ติบุคคล ถ้าเป็นคอนโดฝั่งนิติบุคคลแต่ถ้าเป็นบ้านล่ะ
หรือว่าทางที่บ้านเขาอาจจะเขียนป้ายแปะไว้
ถ้าเจ้าของบ้านไม่อยู่ให้ฝากไว้ที่นั่นที่นี่
หรือเขาบอกบางทีบริษัทเอกชนที่ส่งพัสดุ
เขาจะโทรไปก่อนตามหมายเลขโทรศัพท์นะครับ
ว่ามีพัสดุมาส่งให้ออกมารับด้วย
แต่ถ้าไม่อยู่บ้านจริงจะทำยังไงต่อ

คือเจ้าของบ้านเขาก็เปิดกล้องวงจรปิดดู
แอปพลิเคชันในมือถือตอนที่เขาไม่อยู่บ้าน
แล้วก็เห็นพฤติกรรมของพนักงานส่งพัสดุ
โดยมีวิธีการส่งพัสดุด้วยการฟู้

คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดของบ้านผู้รับพัสดุหน่อย
ฮะ โอ้โห โอ้ อุ้ย

ก็เรื่องนี้นะครับนายพิสิทธิ์อายุสามสิบหกปี
นำภาพจากกล้องวงจรปิดร้องเรียนเรื่องพนักงานส่งพัสดุ
เครื่องของโยนของหรือว่าโยนพัสดุเข้ามาภายในบ้านนะครับ
โดยที่ไม่กลัวเลยว่าพัสดุมันจะเสียหายยังไงนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักที่
ถนนหนองปลากระดีตำบลหนองแคร์อำเภอหนองแคร์จังหวัดสระบุรีนะครับ
คุณพิสิทธิ์ก็เปิดเผยเรื่องนี้บอกว่า
ญาติของเขาชื่อนางหงทองได้ปิดบ้านไว้แล้วก็เดินทางไปต่างจังหวัด
และทีนี้ตอนช่วงเดินทางไปต่างจังหวัดก็เปิดกล้องวงจรปิด
ดูผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับเดี๋ยวนี้เขาดูกันแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะ
ดูผ่านโทรศัพท์มือถือเพื่อจะตรวจดูความเรียบร้อย
โดยมีสุนัขเฝ้าบ้านอยู่หนึ่งตัวแต่สุนัขตัวนี้ไม่กัดคน
เจ้าของบ้านเขาบอกแบบนี้สุนัขตัวนี้มันไม่ดุมากนะครับ
แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วดูผ่านโทรศัพท์มือถือ
เห็นภาพของพนักงานส่งพัสดุเครื่องพัสดุข้ามรั้วบ้าน
กล่องมันเหมือนจะบุบจะยุบใช่ไหม
ทีนี้ครับจากการตรวจสอบพบว่าเป็นบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเป็นผู้ส่ง
ทีนี้ครับเจ้าของบ้านเห็นพฤติกรรมของคนส่งแบบนี้
ก็เลยโทรศัพท์ไปถามที่บริษัทเอกชนแห่งนี้ที่อำเภอหนองแคร์
ได้รับคำตอบแบบนี้นะครับบอกว่าอ้าวไม่มีใครอยู่บ้านจริง
แต่มีการเซ็นรับพัสดุไปแล้ว
ทีนี้เจ้าของบ้านก็ถามไปจะเซ็นรับพัสดุได้ยังไง นะครับ ค่ะ
เพราะเราก็ไม่อยู่บ้านด้วยหนึ่ง
สองก็ภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นพนักงานที่ส่งพัสดุเนี่ย
เวียงของเครื่องของเข้าไปกองอยู่กับพื้นหน้าบ้านเนี่ย

ใช่คือจะฝากเพื่อนบ้านก็ดูไม่ใช่แล้วล่ะ
แต่ฝากกรรมการหมู่บ้านนิติก็ดูไม่ใช่แล้วล่ะ
ใช่ฮะและปกติพนักงานส่งน่าจะโทรศัพท์มาถามก่อน
ว่าจะให้เอาพัสดุไว้ตรงไหนขณะที่เจ้าของบ้านไม่อยู่นะครับ
แล้วก็บอกพนักงานส่งพัสดุไป
บอกว่าฝากเพื่อนบ้านไว้ก็ได้
แต่ทีนี้ไม่เห็นมีใครโทรศัพท์มาบอกก่อนเลย
แถมยังมีการเครื่องของโยนของมาแบบนี้อีก
ทีนี้ก็มีการโต้เถียงกับทางพนักงานของบริษัท
และพนักงานที่รับสายแล้วก็ พูดคุยด้วยนั้น

บอกว่าคุณคุณเจ้าของบ้าน

เอ้าเดี๋ยวนะผิดผิดตรงไหนคะมีสุนัขไว้ที่บ้าน

ก็เลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์

ก็ไม่พอใจบริษัทขนส่งเอกชนแห่งนี้

ไหมฮะ แล้วทำไมไม่โทรหา
พี่จะแก้ปัญหาเรื่องหมาพี่ยังไงดี

เวลาเนี่ยถ้าไม่มีใครอยู่บ้านจะต้องโทรบอกก่อนไหมอะ
จะได้ไปฝากไว้บ้านเพื่อนบ้านได้

เองแล้วบ้านนี้ผมส่งคนเดียวเนี่ย
ผมเคยโทรไหมเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ไม่เคยโทรนะ

นี่แหละครับเสียงผู้หญิงคือเสียงเจ้าของบ้าน

โอ้โหน้ำเสียงคือไม่น่าใช่เลยนะคุณนะ

เธอบอกว่าโชคดีที่ข้าวของเธอ
ที่เป็นพัสดุมันไม่แตกเสียหาย
เพราะว่ามันเป็นเสื้อผ้าไหมสองตัวเธอสั่งมานะครับ
แล้วก็บรรจุหีบห่อที่มันแบบไม่แตกห่อด้วยผ้าสีชมพูอะไรแบบนี้นะครับ
เจ้าของบ้านก็อยากจะร้องเรียนให้บริษัทช่วยตักเตือนเรื่องนี้

เพราะว่ามันอาจจะเกิดข้าวของเสียหายได้แล้วใครจะรับผิดชอบ

พูดถึงเรื่องข้าวของเสียหายยังจำได้คุณใบตอง
คุณใบตองตลอดข่าวซื้อต้นไม้
ซื้อต้นไม้แล้วก็คือส่งแบบส่งพัสดุมา
เขียนข้างกล่องไว้ด้วยนะว่าต้องตั้งแนวนี้เท่านั้นนะ
ข้างในมันเป็นต้นไม้แต่สภาพคือต้นไม้คอหักอะ

ก็นี่ไงเขาก็เลยกำลังประคบประงมต้นไม้รักของเขาอยู่เนี่ย

ไม่รู้ร้องผ่านเฟซบุ๊คผ่านสื่อออนไลน์ไปก่อน
ก็ต้องเป็นการบอกผ่านอากาศไปให้ผู้ประกอบการระมัดระวังมากขึ้นแหละ
เราก็บอกผ่านหน้าจอไปนะครับ